พอพูดถึงเรื่องอะไรแบบก่อสร้างก่อสร้างนึกถึงอะไรที่มันชำรุดเลยแล้วดูด้านหลังสิ

คุณผู้ชมห้าเมตรลึกไหม
จากถนนลงมาเหวห้าเมตรอะ
นี่คือเฉียดลงแม่น้ำชีแล้วแล้วถามว่าคนขับรถตายไม่ตาย
ถามแบบนี้เลย ใช่ นี่คือยังไง ขาวนั่นนะ โอ้แจ๊ส
เจ้าหน้าที่ไปเอาร่างออกมาหรือยังไงคะ
เพราะว่าใครที่เห็นข่าวนี้บอกว่าโหยคนขับไม่น่าจะรอดหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสภาพถนนตรงนี้มันทำอยู่ด้วยไงพี่เบิร์ต
ริมแม่น้ำเลยนี่นะ ใช่แบรีเออร์กั้นแต่ว่าเขาขับไปชนแบรีเออร์
ก็เลยพุ่งตกลงไปตรงนั้นนะคะ
แล้วถนนตรงนี้เนี่ยจากพื้นลงไปข้างล่างนี่ห้าเมตร
มีเสาเหมือนกับแบบเป็นพวกกาดเรลกั้นรถเอาไว้
ไม่ให้รถมันพุ่งลงไปในแม่น้ำชีก็เกือบจะตกอยู่แล้วอะค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะตอนประมาณสักทุ่มนึง
มืดหน่อยถนนถีนานนท์ค่ะขาเข้ามหาสารคาม
กู้ภัยต้องรีบเลยไปช่วยแล้วเอาโอ้โหคุณป้าแล้วนะคนขับรถอะ
คุณป้าอายุหกสิบเอ็ดปีคุณป้านิพาพรค่ะเอาขึ้นรถพยาบาล
ป้ายังมีสตินะคุยโต้ตอบได้ด้วยนี่นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปสอบถามข้อมูล
ป้าเล่าไหวไหมว่าว่าลงไปยังไง ก็ยังพอเล่าได้ด้วยค่ะ
รวมถึงมีคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังด้วยนะ
คิดดูสิแอร์แบ็คแอร์แบ็คแตกข้างหน้า
ทำงานทั้งสองข้างเลยถามคนที่เห็นเหตุการณ์ก่อน
นั่นก็คือคุณลุงวิไลบัวรัฐ
ลุงเนี่ยนะวิ่งไปดูคนเจ็บเลยเห็นว่าหมดสติอยู่
ก็เลยรีบโทรบอกกู้ภัยกู้ภัยมาช่วย
พอกู้ภัยมาถึงปั๊บเนี่ยคุณป้าที่เป็นคนขับก็ฟื้นคืนสติมา
โทรหาญาติได้กู้ภัยเอาตัวออกมา
แล้วลุงบอกว่าจุดนี้อันตรายนะ
ที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยรีบซ่อมถนนหน่อยได้ไหม
มันเป็นถนนเส้นหลักจะเข้าสู่ตัวเมืองมหาสารคาม

คุณผู้ชมดูสภาพเมื่อกี้รถแจ๊สข้างหน้ากันชนหลุด
ข้างหน้ากระโปรงหน้ายุบเลยนะคะลองฟังคุณลุงค่ะ
ซ่อมอยู่เพราะอะไรรู้ไหม ถนนมันซุดคุณผู้ชมอืม

จุดตรงนี้อยู่ในพื้นที่บ้านดินดำค่ะที่อำเภอเมืองมหาสารคาม
มันเป็นจุดที่ดินสไลด์ลงไปในแม่น้ำชีระยะทางตรงนี้ก็เกือบร้อยเมตร
แล้วเหตุการณ์จริงมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ผนังกั้นแม่น้ำชีเนี่ยมันพนังกั้นแม่น้ำชีมันซุดตัวลงแล้วก็เกิดฝนตกหนักจนดินสไลด์ลงไปอะค่ะ
ตั้งแต่เดือนมิถุนาที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการของงบ
เดี๋ยวจะต้องของงบปีหกเจ็ดงบปีหกเจ็ดก็จะไปเริ่มมาตุลาเป็นต้นไปนะคะ
ต้องเอามาซ่อมถนนแล้วรอบนี้มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เขาเลยบอกว่าอยากให้เร่งซ่อมได้ไหมอันนี้กว่าจะถึงตุลานี้เดือนแล้วนะกรกฎา
สิงหากัญญาตุลาโอ้ยอีก สองสาม เดือนอะเออไม่อยากให้ช่วงเวลาหลังจากเนี้ย สอง สามเดือน ครับ
ก่อนที่จะได้งบมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะคะครับ